อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์ที่โชเฟอร์รถเมย์เนี่ยลงไปทำร้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์
ฝั่งคนขับรถเมย์เขาบอกนะเอ้าก็ฝั่งมอเตอร์ไซค์มาปาดเขาก่อน
มาขี่ขวางทางเขาแล้วก็มีตะโกนด่าทอกันทีนี้
ไปดูคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายไว้ได้ครับ ฮะ
นี่คน ถ่ายบอก เลย เออ คนถ่ายบอก เกินไปเกิน ไป เตะ เข้า หน้าเลยโอ้โ ห เออ
เนี่ยฮะ เนี่ยใส่ชุดขอสมกรด้วยนะ

ทั้งเตะทั้งต่อยครับ โอ้โหคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคนนั้นล้มกลิ้งไปคนเตะก็ล้มไปเองอีกพลเมืองดี ค่ะ
เข้าไปห้ามไว้ครับคลิปนี้ถ่ายไว้ได้จากพลเมืองดีเป็นจุดกลับรถ
ถนนกำแพงเพชรสองเขตจตุจักรเมื่อเย็นวันอังคาร
ที่ผ่านมา ยี่สิบ กันยายน ทีมข่าวลงพื้นที่ไป
ตรงถนนที่เกิดเหตุได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์
คือพี่เป้า พี่เป้าเนี่ยเป็นพนักงานทำความสะอาดของกทมก็เล่าให้ฟัง ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถเมย์ปรับอากาศปอสายสามเนี่ยจะกลับรถ
แต่พี่เห็นมันเกิดไปเบียดกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตะโกนด่าทอกัน
เสียงดังลั่นถนนเลยนะจากนั้นโชเฟอร์คนขับรถเมย์ลงมาต่อยกับชายคนขี่มอเตอร์ไซค์
น่าจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะพี่ว่า ทีมข่าวเลยเดินทางต่อไปที่อู่รถเมล์สายสามครับ อืม
ไปเจอกับพี่สุวิชาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการรถเมล์สายนั้นน่ะบอกว่าเบื้องต้นทางอู่เขารู้เรื่องแล้วนะ
และจะสอบสวนคนขับรถเมย์คันก่อเหตุแล้ว ได้ความว่ามีเรื่องกับคนขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อน
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ไปเล่นมือถือไปแล้วก็ไปขี่ขวางทางรถเมย์ด้วย
รถเมย์พยายามบีบแตรแล้วบีบแตรเข้าไป แต่มันทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์โมโหไม่พอใจ
ก็เลยตะโกนด่าทอกันระหว่างขับกันมาเนี่ยจนถึงกับคว่างปลาสิ่งของใส่รถเมย์ด้วย
แล้วก็มีการจอดรถลงมาเคลียร์กันแต่ว่าเป็นการเคลียร์ด้วยหมัดกันครับ
เขาเห็นรถมอไซค์เนี่ยเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ เขาก็บีบแต่ส่งสัญญาณเตือนว่าเออมันอันตราย
หรือเดี๋ยวรถจะมาเฉียวชนกันเงี้ย อย่างคู่กรณีมอไซค์เนี่ยเขามีการด่าทอมาตลอดทางไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเอาวัสดุอะไรปลารถ ใช่ครับแต่ทีนี้หลักฐานคือเรายังหาไม่เจอ อ๋อมีปลารถด้วย
ไม่รู้ว่าเขาอะไรปลาก่อนมันถึงไปเห็นการตอนนั้นคือมันบานปลายแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ฟังความจากฝั่งของพี่เป้านะซึ่งเป็น ไม่ใช่สิคนนี้เป็นพี่สุวิชา ผู้ช่วยผู้จัดการ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความแล้ว

ผมเข้าใจพี่คนขับรถเมย์นะคือต้องการเตือนนะครับ
แต่ถ้ามันจบลงแค่นั้นนะมันจะสวยมากเลยพี่
มันจะสวยมากเลยด้วยความเคารพนะฮะด้วยความเคารพ
คือภาพที่เห็นท่านแต่งเครื่องแบบของสมกร
แล้วลงไปทำร้ายคนอื่นแบบนั้น
เอาล่ะมันมีที่มาที่ไปของเหตุการณ์แต่ภาพมันออกมามันไม่สวย
แล้วมันจะโดนเหมารวมไปด้วยมันเสียองค์กรนะฮะ
เออก็ขับรถก็อย่าเล่นโทรศัพท์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก่งก็ตามนะฮะ